ที่ปราจีนบุรีก็มีเหตุการณ์จี้ชิงทองเหมือนกันนะครับ
คนร้ายใช้ก้อนหินเป็นอาวุธนะฮะเดี๋ยวดูความคืบหน้าวันนี้กันหน่อยนะครับ
กระโดดเข้าไปนี่ฮะแล้วก็กวาดทองไปเลย

พอเสียงเปรี้ยงเข้ามาเนี่ย

เป็นก้อนหินนะครับทุกผู้ชมครับ

ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

คือตอนที่วิ่งออกไปทางประตูหน้าห้างเนี่ยออก
แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์

ใช้เวลาก่อเหตุแค่ไม่กี่นาที

อยู่ในห้างทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่มาที่หน้าร้าน
จนขี่ออกไปเนี่ยประมาณเจ็ดนาที

น้ำหนักทองสิบเก้าบาทกับอีกสองสลึงนะฮะ
รวมมูลค่ากว่าห้าแสนบาท

ตำรวจสพศรีมหาโพธิกำลังไล่ตรวจสอบ

มีสร้อยทองตกหล่นอยู่

คงเป็นช่วงที่คนร้ายหลบหนีนะครับ
หลักฐานที่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ

นอกจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้ตามมุมต่างเนี่ยฮะ

ก้อนหินนี่ก้อนนี้

ว่ามันใส่ถุงมือด้วยหรือเปล่า

เนี่ยฮะนี่แต่ไม่รู้ไปหยิบก้อนหินมา

คนหยิบจับอะไรเยอะแยะเอาเป็นว่าเป็นหลักฐานที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ
อาวุธของคนร้าย ทองคำที่ได้ไปนะครับทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเอ็ดเส้น
ทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือน้ำหนักรวมสิบเก้าบาทสองสลึงมูลค่า ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ
ผู้จัดการร้านบอกว่าคนร้ายอาศัยช่วงพนักงานกำลังทำความสะอาดร้านกันอยู่
กำลังเช็คสต๊อกสินค้ากันอยู่แล้วเข้ามาก่อเหตุ
ตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงกันแบบดังปั้งทีแรกยังคิดว่าปืนนะ
พอมองอีกทีเอาคนร้ายดูเหมือนไม่มีอาวุธนะเห็นอีกทีเอาเป็นเสียงของก้อนหินที่เครื่องใส่นะครับ

เราไลฟ์เสร็จอะแล้วเหมือนเขาจะเคลียร์ตัวเองได้ไวมากก็คือเขาก็จะตามคลิปเลย
ล้มหน้าร้านแล้วเขาก็วิ่งไปแล้วมันมีพลเมืองวิ่งตามก็คือไปแล้วก็เห็นว่า

พี่ยืนอยู่นี่คนนึงแล้วก็นั่งนับตังค์อยู่นี่คนนึงหนูอยู่ข้างหลัง ทีนี้เขาออกไม่ได้ค่ะ ประตูเนี้ย

แล้วเขาก็ทุบมือกำทองอยู่ข้างนึง
ทุบทุบทุบแล้วเขาก็หันมานึกว่าแต่เขาจะวิ่งมาหาพวกหนูเขาก็วิ่งออกไปดิ
แล้วก็ไปตำประตูข้างนอกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วิ่งออกไปเลยแล้วเวลาทีก็ตะโกน
ตอนนี้ก็
กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับวันนี้ที่ร้านที่เกิด

การตามปกตินะฮะแต่ก็มีตำรวจจากสพศรีมหาโพธิมาดูแล
ดูแลความปลอดภัยพื้นที่ในห้างด้วย

ติดตามตัวคนร้ายภูมิกับการสพศรีมหาโพธิ
พันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรพิสิทธิ์ศักดิ์

แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
นี่ฮะลักษณะของคนร้ายนะครับ

ว่าเอาไปทิ้งเอาไปซ่อนที่ไหนหรือเปล่า ค่ะ
หรือว่าตามรายทางเนี่ยจะมีใครเห็นบ้าง

แต่ถ้าไล่กล้องวงจรปิดไปเรื่อยก็น่าจะเจออยู่
ใช่ค่ะเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
คนร้ายไม่เคยหนีพ้นค่ะ
ตำรวจจะจับได้เสมอนะคะ